คุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะฮะ
ที่จังหวัดบึงกาล
ผู้หญิงคนหนึ่งไปเที่ยวน้ำตกแต่กำลังจะจมน้ำ
คุณผู้ชมไปดูนะฮะว่ามีฮีโร่ลงไปช่วยเธอขึ้นมาได้หรือไม่

ผู้หญิงคนนี้กำลังจะจมแล้วคุณหมดเรี่ยวหมดแรง

แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าผู้ชายสองคนพยายามไหว้เข้าหา

วนกระแสน้ำไป ครับเนี่ย พอไปถึงนะคุณนะ

ผู้ชายสามารถคว้าขึ้นมาไว้ตรงเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะช่วงบ่ายสามโมงเย็นของเมื่อวานนี้
น้ำตกถ้ำพระพื้นที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาลนะครับ
โดยคุณอำภาอุทัยทองหรือว่าพี่พา

เป็นชายชาวต่างชาติที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ
ภรรยาของชายชาวต่างชาติเล่าให้ฟังบอก

เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ชูมือขอความช่วยเหลืออยู่กลางน้ำตก

สามีของเธอไม่คิดถึงชีวิตเลยครับ
กระโดดลงไปไหว้สวนทางน้ำนะคุณ

เข้าหาตัวผู้หญิงคนนั้นทันทีนะครับ
ซึ่งตอนนั้นก็มีแฟนของผู้หญิงที่กำลังจะจมน้ำ
กระโดดลงไปช่วยด้วยผู้ชายคู่กันนะฮะ

สามีของเธอคือชายชาวต่างชาติเนี่ย
รีบนำตัวผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาบนโขดหิน
ลุกขึ้นมาได้นั่งขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากผู้หญิงคนนี้ลงไปถ่ายรูป
แล้วเกิดลื่นก่อนที่จะถูกกระแสน้ำพัดร่างออกไป

นี่คุณช่วงจังหวะที่เธอก็ขอบอกขอบใจขอบคุณชายชาวต่างชาติ
แล้วก็คนที่มาช่วยเหลือเธอรวมถึงสามีของเธอด้วยนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้ได้สติร้องไห้เข้ามากอดเลยครับ
โดยคุณพาซึ่งเป็นภรรยาของชายชาวต่างชาติบอกแบบนี้ครับ
บอกว่านอกจากคนที่รอดชีวิตจะดีใจแล้ว
สามีของเธอเหมือนกันสามีเธอซึ่งเป็นคนลงไปช่วย
ดีใจมากเช่นเดียวกันถึงขั้นน้ำตาไหลออกมาเลยนะฮะ
มันนาทีชีวิตจริงๆ อืม ใช่ครับ
ชูมืออยู่ค่ะเขาได้สติอยู่ค่ะเพราะว่าเห็นชูมือขึ้นมาเขาได้สติอยู่แต่แต่เหมือนจะ
เหมือนจะหมดแรงแล้วล่ะค่ะเพราะว่าน้ำตรงนั้นช่วงนั้นมันเป็นน้ำวน
แล้วพอพอแฟนไปถึงไปถึงตรงในน้ำอะกระโดดลงน้ำ
แฟนยังหาเขาไม่เจอเพราะว่าเขาจมไปอีกแล้วจมน้ำไปแล้ว
แล้วทีนี้เขาก็โผล่ขึ้นมาแล้วทุกคนที่อยู่ข้างบนเนี่ย

เขาบอกว่าถ้าไม่ได้นี่เขาคงตายไปแล้วเขาบอกนะ
ราะเขาไปหมดแรงไปแล้วแกร้องไห้
อันนี้ก็ร้องไห้ด้วยอันนี้ดีใจที่ช่วยได้
นี่ก็ร้องไห้น้ำตา น้ำตาไหลเลย ดีใจ Parce qu'elle dit, mais
Ah ouais, mes lunettes, ouais, sont parties dans l'eau. อันเนี้ยแว่นตาหายยังไม่ได้ไปทำแว่นตาเลยเนี่ย กระโดดลงไป ค่ะนะ

ขอบคุณนะคุณโจเอลใช่ไหม
ใช่ช่วยชีวิตคนเอาไว้นะคุณนะ

ส่วนใครไปเที่ยวตอนนี้ที่ไหนก็ตามน้ำตกทะเลต้องระวังด้วยนะครับ
เจอหลายข่าวเลยวันนี้นะคะที่เล่าให้ฟังนะ
ท่องเที่ยวเจออุบัติเหตุระวังตัวกันด้วยค่ะ